การประชุมสุดยอดสหรัฐอาเซียนที่เพิ่งจะปิดฉากไป
นอกจากจะทำให้เห็นถึงความให้ความสำคัญต่อเอเชียของสหรัฐแล้วนะครับ
ก็ยังเป็นโอกาสสำคัญของสหรัฐ
ในการแสดงท่าทีที่มีต่อความขัดแย้งในทะเลจีนใต้
ขณะเดียวกันผู้นำสหรัฐก็ยังใช้โอกาสนี้ครับ
ย้ำจุดยืนของสหรัฐที่มีต่อการเมืองในประเทศสมาชิกอาเซียนด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นภาพของนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐ
กับผู้นำจาก สิบ ชาติสมาชิกอาเซียน
ที่ออกมาถ่ายรูปร่วมกันอย่างชื่นมื้น
ส่วนหนึ่งของการประชุมสุดยอดสหรัฐอาเซียน
การประชุมสมัย พิ เศษที่เป็นการตอกย้ำนโยบาย ให้ ความ สำคั ญกับ เอเชีย No, they don't. I was gonna try and do a pan.
ผู้นำสหรัฐยังคงย้ำจุดยืนเดิมที่มีต่อสถานการณ์การเมืองของชาติสมาชิกอาเซียน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยและพม่า We continue to encourage a return to civilian rule in Thailand. We will sustain our engagement with the people of Myanmar as
New president is selected and as they work to implement the ceasefire agreement and move forward with national reconciliation. ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศจะให้ความร่วมมือในการส่งผู้เชี่ยวชาญสำหรับฝึกบุคลากรรับมือการก่อการร้าย
นอกจากนั้นยังเปิดเผยว่าจะเยือนเวียดนามในเดือนพฤษภาคม
และจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกที่เยือนลาวในการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกเดือนกันยายนนี้
กลับมาให้ความสำคัญกับเอเชียและยุทธศาสตร์สร้างสมดุลใหม่
ท่ามกลางการแข่งขันขยายอิทธิพลจากมหาอำนาจอย่างจีน
ให้นักวิเคราะห์มองว่าการประชุมสุดยอดสหรัฐอาเซียนครั้งนี้

เพราะนอกจากการให้ความสำคัญกับการร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้ากับชาติอาเซียนเป็นพิเศษ
ซึ่งสหรัฐเป็นผู้ผลักดัน โดยมีชาติอาเซียน สี่ ชาติ
คือเวียดนาม สิงคโปร์ บรูไน และมาเลเซียเข้าร่วม
และยังมีหลายชาติสนใจเข้าร่วมข้อตกลงนี้แล้ว
สหรัฐยังถือโอกาสที่ผู้นำทุกชาติมาประชุมที่สหรัฐ
ออกแถลงการตอบโต้จีนในกรณีข้อ ขัดแย้ง ใน ทะเลจีนใต้ด้ว ย This reflects my personal commitment.
ซึ่งนายบารักโอบามาแถลงเรียกร้องให้จีนยึดถือแนวปฏิบัติตามหลักสากล
เคารพเสรีภาพในการเดินเรือทะเล และหวังให้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ได้รับการแก้ไขด้วยสันติวิธี
เช่นเดียวกับที่มีการระบุในแถลงการร่วมข้อ เจ็ด และข้อ แปด จากทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ
พร้อมยืนยัน ว่า ส หรัฐจะยัง คง ทำการบิน และเดิน เรือในพื้นที่ต่างๆ ภายใต้ก ฎหมายนานาชาติ vibrant civil societies, and upholding human rights. We can get uh, The United States will
Sail and operate wherever international law allows, and we will support the right of all countries to do the same. เจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐคนหนึ่งเปิดเผยกับรอยเตอร์ว่า
ในที่ประชุมมีชาติสมาชิกอาเซียนสองชาติ คือกัมพูชาและลาว
ซึ่งทั้งสองชาตินี้มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แนบแน่นกับประเทศจีน
ไม่เห็นด้วยกับแนวทางจัดการกับพื้นที่ขัดแย้งทะเลจีนใต้ที่มีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุย